เมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะในพื้นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
เกิดเหตุนะคะเป็นเหตุฆาตกรรมค่ะ
มีการฆ่าและกระทำชำราวเด็กชายอายุเจ็ดขวบ
ซึ่งผู้ที่ก่อเหตุมีชื่อว่าติ๊งต่าง
จนถึงวันนี้นะคะศาลอุทธรพิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมควบคุมตัวนายหนุ่ยหรือติ้งต่างจำเลยในคดีล่วงละเมิดทางเพศมาที่ศาลอาญา
เพื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์กรณีฆ่าเด็กชายอายุเจ็ดขวบที่บริเวณยอดเขาภูผาสิงห์ตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
เนื่องจากคดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน
ประกอบกับผู้ทำแผนที่ยืนยันพฤติการกระทำผิดด้วยตนเอง
จนตำรวจลงพื้นที่สืบสวนไปพบศพของผู้เสียชีวิตจริงสารชั้นต้น
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
ขณะที่จำเลยยื่นอุทธรณ์ในชั้นศาลนะคะโดยอ้างว่าขณะเกิดเหตุไม่มีประจักษ์พยานนะคะ
แล้วก็ถูกบังคับให้รับสารภาพ
อุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่าแม้ว่าคดีนี้จะไม่มีประจักษ์พยานที่เกิดเหตุจริง
แต่เนื่องจากในชั้นพนักงานสอบสวนจำเลยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
และเป็นผู้เสนอเขียนแผนที่ด้วยตนเองค่ะ
นำไปสู่การตรวจสอบพบโครงกระดูกผู้เสียชีวิต
บรรจุอยู่ในถุงปุ๋ยบริเวณยอดเขาภูผาสิง
ประกอบกับในการเขียนรับสารภาพมีพยานหลายปาก
เช่นเจ้าหน้าที่ราชธรรมมูลนิธิกระจกเงาและทนายความเป็นพยานยืนยัน
โจทย์มีน้ำหนักมั่นคงเพียงพอ
เชื่อได้ว่าจำเลยกระทำผิดจริงตามข้อกล่าวหา
สารอุทธรณ์จึงมีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นค่ะ